มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับ
รกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นตัวแทนรับมอบผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป

ร่วมกับบรรดานักกีฬาทีมชาติไทย
เพื่อนำไปรับประทานระหว่างแข่งขันกีฬาซีเกม

ได้เปิดเผยความคืบหน้าในกีฬาซีเกม
ว่าทางเจ้าภาพอาจตัดกีฬาขี่ม้าโปโลออก
โดยให้เหตุผลว่าไม่มีความพร้อม
ซึ่งกรกฐอยู่ระหว่างขอคำตอบที่ชัดเจน
เนื่องจากสร้างความสับสนให้กับนักกีฬา
ที่เริ่มทำการฝึกซ้อมไปแล้ว